เคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างถึงแม้ทางด้านของท่านพลเอกประยุทธ์เองก็บอกว่าจะไม่ร่วมวงเวทีดีเบตก็ตาม
แต่ว่าทางพักพลังประชารัฐเองก็เตรียมให้พลเอกประยุทธ์นั้นช่วยลงพื้นที่หาเสียงในช่วงของโค้งสุดท้ายครับ
ส่วนพักไทยรักษาชาติเองก็ต้องเตรียมลุ้นในช่วงโค้งสุดท้ายเหมือนกันเจ็ดมีนาคมนี้ว่าจะถูกยุบพรรคหรือไม่

หลังจากที่ตุลาการสารรัฐธรรมนูลใช้เวลาในการประชุมกว่าสองชั่วโมง
เพื่อพิจารณาคำร้องของกรกตที่ขอให้วินิจฉัยยุบพักไทยรักษาชาติ
กรณีเสนอชื่อรายชื่อของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์
สารก็ได้มีการเผยแพร่เอกสารข่าว

พอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้
จึงไม่ทำการไต่สวนพยานเพิ่มเติมและกำหนดนัดแถลงด้วยวาจา
รวมถึงนัดฟังคำวินิจฉัยว่าจะยุบพักหรือไม่ในช่วงบ่ายของวันที่เจ็ดมีนาคมนี้
ส่วนบรรยากาศที่สารรัฐธรรมนูลตลอดทั้งวันมีผู้สมัครสอสอของพรรคไทยรักษาชาติ
จังหวัดพิจิตรเพชรบูรณ์นครราชศรีมาไปยื่นคำร้องขอให้ศาลนั้น
เลื่อนการพิจารณายุบพักออกไปหลังเลือกตั้งเพราะจะทำให้ผู้สมัครเสียสิทธิ์
หากตัดสินก่อนการเลือกตั้ง
ส่วนที่สำนักงานอายการสูงสุดนะครับนายวิเชียรถนอมพิชัยอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา
แถลงรับสำนวนคดีของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
พร้อมในทะเบียนแล้วก็กรรมการบริหารพักสองคน
ที่ถูกแจ้งข้อหารร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

จากการวิพากษ์วิจารณ์คอสชผ่านรายการไลฟ์สดทางเฟซบุ๊ก
โดยอายการนัดฟังคำสั่งคดีว่าจะรับฟ้องหรือไม่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
ซึ่งก็หลังเลือกตั้งสองวันนะครับพร้อมยืนยันไม่ได้เร่งรัดคดีนะครับ
ว่าเป็นคดีสำคัญนะฮะการพิจารณาคดีนี้ต้องกระทำโดยรอบครอบ
โดยจะมีการตั้งคณะทำงานนะครับตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อพิจารณาคดีให้รอบคอบ

ตัวผู้ต้องหาเนี่ยเป็นแคนดิเดตที่จะลงลงชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตรงนี้ มีความกดดันว่าจะมีการเมืองเข้ามาแทรกแซงทางอัยการไหมครับ อ๋อไม่ไม่ไม่ไม่มีหรอกครับ

แล้วจะกำหนดระยะเวลาสั่งคดีทันก่อนการเลือกตั้งไหมคะ เออเรา
พิจารณาไม่ทันแล้วครับต้องให้เลื่อนไปตามระเบียบของเราเลื่อนไป
ก็คงเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ

ในการวิพากษ์วิจารณ์ในการแสดงความคิดเห็นของ

แล้วเราก็เห็นถึงความพยายามที่จะ

ในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง

เราคงไม่สามารถพูดได้นะครับ
ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินนะ

ก็ลงพื้นที่ตรวจราชการ

ศิลปินด้วยครับซึ่งท่านนายกเองก็
ร้องเพลงอะไรเพลงขีดเส้นใต้
และเพลงปฏิหารนะคุณผู้ชม

ย้ำข้อความสำคัญ
ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน
ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก
ขีดเอาไว้ ว่าเราจะรัก
ก็เป็นเสียงนักร้องแหละนะท่านก็ร่วมร้องด้วย
ใช่ค่ะก็คือเสียงพี่กบทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรีนั่นเอง
ขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเธอไม่รักไม่รู้ใครไม่รักใครและไม่รู้ว่าเราจะรักใครเหมือนกัน
ก็มีการแปลงเพลงนิดหน่อยนะครับ
ส่วนตัวมองว่าเป็นประโยชน์มากกว่าการไปดีเบต

ซึ่งรัฐบาลเองก็แสดงวิสัยทัศน์มาห้าปีแล้ว

พร้อมกับย้ำด้วยว่าวิสัยทัศน์คือความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
ท่านก็ย้ำแบบนี้คือไม่ต้องดีเบต

ไม่อยากไปไปนั่งประดิษฐ์ประดอยคำพูดอะไรอย่างนี้